ท่านผู้ชมครับเอาเรื่องนี้แหมวันนี้ก็คุยกันเยอะทีเดียว
มีร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวพระรามหกกรุงเทพ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าเนี่ยตำรวจเนี่ยมาล่อซื้อเรื่องการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน
ประมาณว่าตอนนี้เขายังมีประกาศห้ามอยู่ใช่ไหม

กับเรื่องของพรกรฉุกเฉินหรือว่าคำสั่งเกี่ยวกับมาตรการโควิดต่าง
ทีนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยมาล่อซื้อจับกลุ่มเรื่องการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
เจ้าของร้านเขาโพสต์คลิปเอาไว้บอกขอความเป็นธรรมหน่อย
ตำรวจมาล่อซื้อเองแล้วจับเอง ทั้งที่ในร้านไม่ได้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย
แต่ตำรวจเนี่ยมาตีเนียนมาสั่งอาหารซีฟู้ด แล้วสั่งให้พนักงานไปซื้อเบียร์จากร้านสะดวกซื้อมาดั้งดื่มในร้าน
คือประมาณว่าทางร้านบอกไม่ได้ขาย

ลูกค้าบอกงั้นช่วยไปซื้อให้หน่อยพนักงานเขาก็ไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อมาให้ซื้อเบียร์มาให้
พอซื้อมาให้ปุ๊บจับเลยบอกว่านี่ฝ่าฝืนคำสั่งที่ร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โอ้โห คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ คือกฎหมายมันมีเรื่องของล่อซื้อหรือว่าไปล่อให้เขาก็ทำผิดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ล่อซื้อคือต้องไปจับกลุ่มจริงนะเขาทำผิดจริงนะอันนี้มันไปล่อให้เขากระทำผิดแล้วไปจับเขาหรือเปล่า
เราไปที่ร้านอาหารที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับเราถามตำรวจด้วยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะฮะ
ร้านอาหารที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตำรวจที่มาเนี่ยเป็นชุดของสอนอบางซื่อ นะร้านอยู่แถวพระรามหกกรุงเทพ
ร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านอาหารลักษณะร้านตามสั่งนะครับก็จะมีที่นั่งทั้งในร้านแล้วก็นอกร้านซึ่งจะลักษณะเป็นสวนนะ
คือพนักงานในร้านเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีลูกค้าอยู่สองโต๊ะ
แล้วมีชายวัยรุ่นสองคนเข้ามานั่งในโซนที่เป็นสวนนะ
ก็เข้าไปให้บริการตามปกติสอบถามเมนูต่างเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม
ลูกค้าผู้ชายสองคนนี้ถามว่ามีเบียร์ขายไหม
พนักงานที่ร้านบอกว่าก็แจ้งไปแล้วว่าทางร้านไม่ขาย
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะดื่มเนี่ยต้องไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อมา
ทางลูกค้าเขาก็ให้ไปซื้อพนักงานก็ไปซื้อมาให้
พอกลับมาถึงจากสองคนเอากลายเป็นผู้ชายสี่คน
แล้วเข้ามาจับกลุ่มถึงรู้ตัวว่าเอาถูกล่อซื้อ
ซึ่งเธอยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับว่าเธอไม่ได้เสนอขายด้วยนะ
เธอก็บอกไม่มี นะแต่ลูกค้าบอกอยากดื่ม ค่ะ
เธอบอกถ้าอยากดื่มต้องไปซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ

แล้วเขาก็ดูเมนูเขาก็ถามเพื่อนเขาว่าจะกินอะไรวันนี้
แล้วเขาก็แล้วหนูก็เลยถามว่าจะรับเครื่องดื่มอะไรไหมคะ
เขาก็บอกว่าเออยังครับแล้วเขาถามว่ามีเบียร์ไหมเขาถามหนูมีเบียร์ไหมหนู
ก็บอกอ๋อไม่มีค่ะแต่หนูก็เลยหนู
แต่หนูพูดว่าเดี๋ยวถ้าพี่จะกินเดี๋ยวหนูจะไปดูให้
แล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วพี่จะกินเบียร์อะไร
เขาก็บอกว่ากินเบียร์สิงกับเบียร์ช้าง
หนูก็เลยไปถามพี่ผู้จัดการ
ผู้จัดการถามว่าถ้าลูกค้าจะกินอะ
ก็ไปซื้อเซเว่นให้ลูกค้าก็ได้
เอาเบียร์มาใช่ไหมคะก็เทเบียร์ใส่แก้วเสิร์ฟให้ลูกค้า
พอเราเรารินเบียร์รินอะไรเสร็จเราก็ไปรออาหารที่เคาน์เตอร์รับอาหารใช่ไหมคะ
สักพักไม่นานอะ ก็มีผู้ชายประมาณสามสี่คนเดินเข้ามา ก็มาถาม
ว่าใช่ผู้จัดการร้านไหมหนูก็บอกว่าหนูว่าไม่ใช่แล้วหนูถามว่าทำไมคะ
เขาก็ถามว่าเขาก็บอกว่าเขามาจากสอนอบังซื้อเป็นตำรวจสอนอบังซื้อ
พอเขาถามมาเราก็แค่แบบเออเขาคงอยากกินเราก็เลยบอกอยากไปดูให้นะคะ
เราก็เลยถามเขาว่ากินเบียร์อะไรอะไรอย่างนี้พอเขาบอกมาเราก็เลยไปซื้อที่เซเว่นให้
นี่นะฮะที่พนักงานของร้านเล่าให้ฟังนะครับส่วนเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านบอกว่า
ที่เอาเรื่องไปโพสต์ในโซเชียลเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะแฉตำรวจที่มาจับกลุ่ม
แค่อยากจะเตือนผู้ประกอบการร้านอาหารด้วยกัน ว่าอย่าไปเซอร์วิสลูกค้าจนตัวเองเดือดร้อน ค่ะ
คือทางร้านเนี่ยไม่ได้ขายจริงเพียงแต่ว่าโอ้โหคือเหมือนกับไปเซอร์วิสลูกค้า นะ
แต่มองในมุมหนึ่งก็คือคนเขาก็มองว่าเอาแต่ว่าที่ลูกค้าเขาเขาอยากได้เนี่ย
แล้วบังเอิญพนักงานเขาไป service เนี่ยเหมือนกับคุณก็พยายามไปคะยั้นคะยอให้เขา service หรือเปล่า
สุดท้ายเขาต้องมาถูกจับเนี่ยนะฮะเจ้าของร้านยืนยันนะครับ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องโควิดระบาดแล้วก็มีเรื่องของมาตรการต่างออกมา
ฝ่าฝืนเลยวันเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าอยากดื่ม
พนักงานก็ไม่ได้สังเกตว่าเป็นใครที่ไหนอย่างไร

พอเขาบอกเขาอยากดื่มอยากได้ก็ไปซื้อให้
หลังจากถูกตำรวจล่อซื้อก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สอนอบางซื่อ
ถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินก็คือห้ามนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน
ก็ยื่นประกันในชั้นสอบสวนไปสามหมื่น
แล้วเมื่อเช้าถูกนำตัวส่งฟ้องศาลซึ่งก็รับสารภาพไป ค่ะ
สารท่านก็เปรียบเทียบปรับไปห้าพันบาทนี่เจ้าของร้านบอกนะครับ
คือถามว่าเออจะว่าเราผิดไหมเราก็มีส่วนผิด
แต่ว่าความผิดมันไม่ได้เกิดจากการ
คือไม่ใช่เรามาเสนอขายคุณว่าเออพี่เอาเบียร์ไหม
แต่หมายถึงว่าเขาถามว่าเรามีเบียร์ไหมเราก็บอกว่าเราไม่มีแล้ว
แต่ว่าเออโอเคถ้าพี่จะเอาเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นให้ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ก็อาจจะผิดตรงนั้นแต่ว่าโดยเจตนาเราก็ไม่ได้เจตนาจะขายอยู่แล้ว
ในฐานะเราผู้ประกอบการเราก็ต้อง ทำยังไงได้ให้ลูกค้าพอใจถูกไหม
เราก็ไม่รู้ใครเป็นใครถ้าเอออย่างไอ้กรณีที่ว่าจะต้องแสดงบัตรฉีดวัคซีน
แล้วถึงจะให้บริการได้เนี่ยลองนึกถึงเป็นใจเราเอง
ถ้าเราไปร้านไหนแล้วลองมาถามเราอย่างนี้เราก็เออกูไม่กินร้านมึงก็ได้วะ
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าไม่ได้ว่าตั้งใจจะแฉอะไรตำรวจ
แค่เตือนผู้ประกอบการด้วยกันว่าคือเคร่งก็ต้องเคร่งจริงอะไรประมาณอย่างนี้
ทุกผู้ชมครับทนายเดชานะฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์
ถ้าดูจากเรื่องนี้แล้วเจ้าของร้านไม่มีเจตนาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย
แต่ต้องไปซื้อมาให้ลูกค้าที่มานั่งดื่มในร้าน
มา จากการ วางแผน ของ ตำรวจ นะครับนะ ตำรวจก็เลยบอก
ซึ่งการกระทำนี้สารเคยตัดสินว่าตำรวจใช้ให้ผู้บริสุทธิ์กระทำความผิด
ดังนั้นขวดเบียร์เกิดขึ้นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
ใช้เป็นพยานหลักฐานตาม กฎหมายไม่ได้พอขายเสร็จอ่าเรียบร้อย ตำรวจเรียก ศาลฎีกาเคยตัดสินไปแล้วนะครับว่าลักษณะเป็นการที่ตำรวจใช้ให้ผู้บริสุทธิ์กระทำความผิด พยานหลักฐานที่ได้มาเนี่ยคือขวดเบียร์
เหล้าอะไรต่างๆเนี่ยเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบไม่สามารถอ้างเป็นพยานหลักฐานได้ อันนี้ในมุมที่ถ้าเกิดเจ้าของร้านเขาจะสู้คดีใช่ไหม ที่ทนาย ใช่ ค่ะ

แต่ว่าเจ้าของร้านเขาไปเขารับสารภาพแล้ว

สอนอบังซื้อนะครับเราไปถามให้นะครับจะได้ฟังทุกมุมนะครับ
ตำรวจสนบังซื้อบอกว่าได้รับการร้องเรียนว่าร้านนี้จำหน่ายและให้นั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงนะฮะ
ก็เลยจัดชุดเคลื่อนที่เร็วไปตรวจสอบ
พบว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็อนุญาตให้ดื่มในร้านซึ่งถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายก็เลยจับกลุ่มและส่งฟ้องตามขั้นตอน
ซึ่งชุดเคลื่อนที่เร็วของสนบางซื่อชุดนี้ออกปฏิบัติหน้าที่มาหลายเดือนแล้วช่วงเดือนที่ผ่านมาจับกลุ่มร้านที่ฝ่าฝืนแบบนี้ได้หกรายด้วยกัน
อันนี้ตำรวจเขายืนยันกับเราว่าแบบนี้นะครับ อ่านี่ค่ะเราก็เลยเอาเรื่องให้ดูทั้งสองมุมเพราะว่าเรื่องนี้คนสงสัยไงไอ้คำว่าการล่อซื้ออย่างเงี้ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงนะคะคุณผู้ชมคะ